ส่วนเรื่องของไฟป่าเนี่ยนะคะมันก็บวกกันสองอย่างแหละ
หนึ่งคนทำสองเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติ
ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วอากาศเริ่มแห้งแล้ว
ลมบางจุดก็แรงเนี่ยนะคะที่ห้วยตึงเท่าค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่
เหตุการณ์ไฟป่าที่คุณผู้ชมเห็นมันบวกกันสองอย่าง
ฝีมือมนุษย์คนเข้าไปหาของป่าแล้วก็ทิ้งทิ้งลักษณะที่มันเป็นไฟอะค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นก้นบุหรี่หรืออะไรแต่เจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนสอบสวนอยู่นะคะ
แต่เป็นฝีมือคนก่อนและหลังจากนั้นธรรมชาติก็ช่วยหนุนเข้าไป
เพราะว่าช่วงนี้ลมแรงอากาศร้อนนี่เป็นภาพมุมสูงนะคะ
จะเห็นความรุนแรงของไฟป่ามันลุกลามไปเรื่อย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่บ่ายสองโมงเมื่อวานนี้
จุดที่มันเกิดเป็นพื้นที่ใช้สอยของทหารเหนือห้วยตึงเท่า
แล้วตอนนี้นอกจากมันไหม้ป่านะมันลามไป
ท้ายหมู่บ้านเป็นบ้านพักข้าราชการตุลาการจังหวัดเชียงใหม่
นายคมสรรสุวรรณอำภารองผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
เดินทางไปถึงจุดเกิดเหตุไปควบคุมไปบัญชาการเหตุการณ์ด้วยตัวเองเลย
สั่งระดมกำลังสองร้อยนายไปดับไฟ
ขณะที่เฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบินไปเลยค่ะ
ไปพร้อมน้ำไปช่วยดับไฟวนอยู่แบบนั้นประมาณสามสิบเที่ยว
ขณะเดียวกันระดมรถบรรทุกน้ำดับเพลิงจากหลายเทศบาลในพื้นที่ใกล้เคียง
ช่วยเหลือกันค่ะเมื่อวานนี้ฉีดน้ำสกัดไฟทำงานตั้งแต่สี่โมงครึ่ง
ควบคุมเพลิงที่ลุกลามได้แต่คือไม่ดับนะแต่ควบคุมเพลิงให้อยู่ในจุดที่ไม่อยากให้เขาลามไปเนี่ย
ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้คาดว่าชาวบ้านชาวบ้านลักลอบไปหาของป่าค่ะ
แล้วก็เข้าไปจุดไฟทิ้งเอาไว้ดับก็ดับไม่สนิท
หลังจากนั้นจุดนั้นมันมีเชื้อเพลิงเยอะมีทั้งย่าแห้งกิ่งไม้แห้งใบไม้แห้ง เท่านั้นแหละค่ะ
มันก็ลุกลามติดไฟใหญ่โตแบบนี้ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุบริเวณรอบๆจุดที่เกิดเหตุ
ตอนนี้มันมีกลุ่มควันไงลอยพวยพุ่งจำนวนมาก
มันไปกระทบต่อระบบหายใจทั้งคอทั้งจมูกทั้งตาของชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่ในแถวนั้น
พื้นที่ดังกล่าวนี้หลายวันก่อนเคยเกิดไฟไหม้ป่ามาแล้วด้วยหนึ่งครั้ง
ตอนนั้นเองเจ้าหน้าที่ก็ระดมรถดับเพลิงกว่าสิบคันเข้าระงับเหตุใช้เวลาห้าชั่วโมง
เพลิงจึงสงบลงนะคะแต่ว่าครั้งนี้ใช้กำลังเยอะกว่า
ใช้รถดับเพลิงตั้งสิบคันใช้ฮอของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย
เอาอย่างนี้ไม่มักง่ายคนนี่แหละ สาเหตุสำคัญเลยนะคะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะคุณผู้ชม